เอามาดูเรื่องของนกแก้วนะคะนกแก้วนี่สร้างรายได้นะ
ษตรกรท่านหนึ่งค่ะที่สิงห์บุรี
เคยเป็นเกษตรกรแต่ตอนนี้ผันตัวมาเลี้ยงนกแก้ว
สร้างรายได้นะคุณผู้ชมแล้วเห็นไหมเสียง

เสียงเหมือนนกแก้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เนี่ยแต่เลี้ยงเต็มไปหมดเลย โอ้โหนี่ไง

นกแก้วไงเขาสีเขียวนะคะ

เลี้ยงนกแก้วไว้ดูเล่นด้วย

โอ้โหถ้าจะถามขนาดนั้นดิฉันขอเวลาหนึ่งชั่วโมง

หลายสายพันธุ์นะ ใช่มีทั้งหมดสามสิบคู่ตอนนี้
หรือว่าประมาณหกสิบ ตัวนะ คะ เดิน ฟรี ค

ช่วงก่อนมีพละกำลังมาก

แต่ปัจจุบันเอ๊ะราคาไม่ค่อยดีแล้วนะทั้งประกัดทั้งไม้ด่างนะ
ก็เลยหันมาเลี้ยงนกแก้ว

แล้วหลังจากนั้นมีคนติดต่อ

ส่วนราคานะคะแล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่ไข่

หนึ่งแปดร้อยถึงหนึ่งหมื่นบาท

นกแก้วใช้ทุนสูง
แต่คืนทุนไวลุงว่า

มีตลาดรองรับนะคะพ่อค้ามาเก็บไข่ทุกสัปดาห์เลยค่ะ

คุณคุณสัปดาห์ละ สามพันถึงห้าพัน บาท

คุณผู้ชมท่านไหนเห็นนกแก้วแล้ว
อยากจะอาบน้ำเอ้ยไม่ใช่อยากจะ

ลุงชาญบุญเลิศค่ะ สุดยอด นะ

เสียงคงดังเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้ากันแน่เลย

นกแก้วเขาเรียกนกแก้วเขาเรียก เอาเอาเอา
สีสันสวยงามแบบนี้ลองไปเลี้ยงกันดูผมว่า

น่ารัก ใช่สีสวยด้วย